เวลาคนเราใจตรงกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี คิดเห็นตรงกัน อืม อืม
แต่ถ้าใจตรงกันตอนเจอสี่แยก ต่างฝ่ายต่างคิดว่า โอ้โห
อีกฝ่ายก็จะหยุดจะเบรกแหละก็เลยเป็นแบบนี้ฮะ อ่า ไหน
ใจตรงกันตรงไหน ใจตรงกันพอดี
แต่ว่าใจตรงกันก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมทาง ขวาเนี่ยอ๋อเหรอ

ปาเจโลคันแล้วก็เป็นเก่งห้าประตูอีกคันหนึ่งสีฟ้าหน่อย
คือที่ใจตรงกันไอ้เก๋งสีฟ้าก็ฉันจะไป

นั่นแหละฮะก็จะไปทั้งคู่ตรงสี่แยกวัดใจครับ
ในซอยห้าสายสิบเอ็ดตำบลมาบข่าที่ระยอง

คันแรกเป็นเก๋งห้าประตูสีน้ำเงินด้านขวานี่มีรอยชน เข้ากลาง ลำแบบนั้นเล โอ้โ ฮ
คุณผู้ชมฮะ เออยุบไปเลยยุบถึงห้องโดยสารเลยนะ ยุบไปเลย ตรงเน้นตรงฝั่งคนขับด้วยนะดูล้อดิเบี้ยวเลยอะ
มีคนเจ็บครับในรถเนี่ยทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมสี่คน
เอามาดูอีกคันหนึ่งเป็นรถแวนปาเจโร่สีเทา
คันปาเจโร่เนี่ยก็ยุบถึงห้องเครื่องเหมือนกันคุณผู้ชมตรงนี้นะ
แต่ว่าไม่ถึงห้องผู้โดยสารนะสิ
ก็มีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นคนขับครับ
รวมทั้งหมดในเหตุการณ์นี้อุบัติเหตุนี้ก็มีคนเจ็บห้าคน
กู้ภัยก็เร่งนำคนเจ็บออกมาเพื่อปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลไป
เจ้าของร้านชำที่เปิดขายอยู่ใกล้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ

คุณทรงสิทธิเดชอายุห้าสิบห้าปีบอกว่าบ่อยแล้วนักข่าว

ถ้าเกิดเดือนหนึ่งสี่ห้ารอบนี่ทุกอาทิตย์เลยนะ

เฮ้ยไม่ ดี สิบ ศพที่หายไปที่ศูนย์ไปสิบชีวิตที่ศูนย์ไปจากแยกเนี่ย ตายด้วยเหรอ

คุณทรงสิทธิเดชก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หาวิธีอะไรก็ได้ช่วยลดอุบัติเหตุหน่อย
ไอ้สี่แยกแห่งนี้เป็นสิบศพแล้วนะ

เออเกิด เกิดเกิดแค่เดือนหนึ่งประมาณสี่ครั้งอะ

แยกสี่แยกซอยห้าสายสิบเอ็ดเสียชีวิตตั้งแต่ผมมาอยู่นี่
ประมาณสิบกว่าศพ สิบกว่าศพ

มีมีไฟไหมมีไฟบอกไหม

แสดงว่าต้องวัดใจจริงนะเห็นไหม

เฉย ป้ายบอกให้หยุด อ๋อทางแยก เออแล้วก็บอกว่าให้ดูสัญญาณ ครับ
แต่จริงพอเห็นที่พื้นไหมดอมเห็นป่ะ
แดงเขาก็พยายามทาสี พยายามบอกให้หยุด
ให้มันเป็นมันเป็นสะดุดแล้วรู้สึกไงมันจะได้เบรกไง